คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวข่าวดีค่ะ

ล่าสุดนะคะพี่บินกลับมาคุมบังเหียนกำกับละครอีกครั้งค่ะ

กับละครเรื่องล่าสุดปล้นครั้งสุดท้ายทางช่องเจ็ดสีค่ะ
ละครเรื่องนี้เคยเป็นหนังดังมาก่อนนะ
โดยเรื่องนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็ได้รับการยืนยันจาก
นางเอกสาวปูเป้เกษลินเขาเล่นกับพี่อ๊อฟ

เล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วพี่ละครเรื่องนี้คุณอาทองก้อนเป็นผู้กำกับนะคะ
แต่คุณอาไม่สบายพี่บินซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ก็เลยอาสามาทำหน้าที่นี้แทนค่ะ
แล้วก็บอกว่าพี่บินตัวจริงน่ารักมาก
ดูแลนักแสดงดีมากนะคะเหมือนกับดูแลชาวบ้านเวลาไปช่วยน้ำทงน้ำท่วมเนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่เห็นในทีวีเนี่ยพี่บินเข้าใจดีแบบไหนแบบนั้นเลย
คุณผู้ชมไม่เชื่อไม่ได้โมนะน้องปูเป้บอกไปฟังเสียงกันหน่อย
ดีใจมากค่ะเพราะว่าส่วนตัวปูเป้เองเนี่ยก็เห็นพี่บินทั้งในข่าวต่างที่พี่บินไปช่วยเหลือแบบพี่น้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

เจอกับการร่วมงานจริงเป็นอย่างในข่าวเป็นอย่างในทีวีเลยค่ะ
คอยแบบว่าคอยถามว่าแบบปูเป้ไหวไหมได้ไหมอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยต้องคือคุณอาทองก้อนเป็นคนกำกับก่อนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงพักรักษาตัวแต่ว่าเพื่อให้งานเดินต่อได้

แล้วดูสิแกอุตส่าห์กลับมากำกับเนี่ยก็คือทำเพื่ออาจารย์ด้วยนะ
อาทองก้อนโอ้โหสุดยอดติดตามนะคะปล้นครั้งสุดท้ายนี่
ใครชอบแบบแนวบู๊เนี่ยละครเรื่องนี้ได้เลยโดนใจ นะคะ จริง